อะข่าวต่อไปว่าด้วยเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนสบายทองค่ะ
คุณผู้ชมครับโอ้เขาบอกว่าให้เลขแม่นนักแล
ชาวบ้านเนี่ยถูกกันแล้วถูกกันอีกถูกกันแล้วถูกกันอีกค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนสบายทองอยู่ที่วัดลาดเป้งจังหวัดสมุทรสงคราม
คือที่วัดแห่งนี้ค่ะเขากำลังก่อสร้างอุโบสถ
มาทำเสาเอกในจำนวนนี้ก็มีต้นตะเคียนต้นตะเคียนเนี่ย
ตกน้ำมันทำให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ตามความเชื่อ
หลังจากนั้นก็เกิดสิ่งอัศจรรย์
ขึ้นคืออะไรคือต่อไม้ตะเคียนที่ตกมันนะคะ
คุณผู้ชมได้แตกยอดออกสามยอดนับรวมได้สิบกิ่ง
ชาวบ้านก็เลยนำเลขไปเสี่ยงดวงงวดล่าสุด
คือหนึ่งธันวาคมหกสองถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัว
ศูนย์หนึ่งสาม อันนี้งวดล่าสุดนะ
ยังไม่หมดค่ะความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
ตะเคียนสบายทองนะคะลุงจี๊ดก็คือ
นายสมชายเต็มเปี่ยมอายุหกสิบแปดปีวัยวัชกรวัดบอกว่า
เสาตะเคียนเหล่านี้ถูกนำมาจากจังหวัดพัทธลุงนะ
มาใช้ก่อสร้างเป็นเสาเอกที่วัดลาดเป้งจังหวัดสมุทรสงคราม
ก่อนที่จะได้ท่อนตะเคียนท่อนตะเคียนเหล่านี้มันมา
เจ้าของสวนไม้ตะเคียนเนี่ยฝันบอกว่า นางตะเคียนมาเข้าฝัน
พร้อมบอกว่าจะไม่อยู่ที่สวนนี้แล้วนะจะไปอยู่ที่อื่น
จากนั้นไม่นานค่ะก็ได้รับการติดต่อขอซื้อไม้ตะเคียนจากทางวัด
ครั้งแรกที่มีการลำเลียงไม้ตะเคียนมาจากพัทลุงก็คือ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
มีจำนวนทั้งหมดแปดต้นแต่ละต้นก็มีการเขียนหมายเลขกำกับนะฮะ
อันนี้คือจังหวะที่มีการลำเลียงค่ะมีการเขียนหมายเลขกำกับ
เช่นท่อนที่หนึ่งทับหนึ่งท่อนที่สองทับหนึ่งท่อนที่สามทับหนึ่ง
ส่วนต้นที่เป็นเสาตะเคียนตกน้ำมันเนี่ยคือต้นที่ห้าทับหนึ่ง
พอมาถึงวัดเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องเขาเอาเลขห้าหนึ่งหนึ่งห้าไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่
เท่านี้ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา แล้วเป็นยังไง
ออกสิคะ ออกสิคะหนึ่งห้า ก็ออกไง นี่ไงล่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าถูกกันรึบเลยอะ ลุงจี๊ดเล่าต่อบอกว่าเดิมทีเดียวนางตะเคียนเนี่ย อืม
ไม่มีชื่อนะคะที่มาของชื่อเจ้าแม่สบายทองเนี่ย อ่า
มาจากคำบอกเล่าของช่างเกาะสร้างคนหนึ่งที่มาทำพิธียกเสาเอกอุโบสถเรือนไทย อืม
คือช่วงค่ำหลังเลิกงานเนี่ยช่างเล่าให้ฟังนะ เออเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
กำลังจะเก็บของกลับบ้านแล้วปรากฏว่าเอ๊ะหันไปเห็นกองไม้ตะเคียนคุณ
แล้วที่สำคัญเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้เป็นใคร
ใส่ชุดไทยสีทองแล้วสบายก็สีทองไปนั่งอยู่บนกองไม้ ค่ะ
อันนี้คือภาพจำลองนะนั่งอยู่อย่างเงี้ย อุ้ยนึกว่าจริงอุ้ยตายแล้วตกใจ
เขาก็หันไปเฮ้ย หันไปเห็นแป๊บนึงหายวับไปกับตา
แต่จำได้ว่าคือผู้หญิงใส่สบายสีทองนั่งอยู่บนกองไม้
ก็เลยรีบไปบอกทางวัดนะฮะว่าผมเห็นแบบนี้ก็สอดคล้องกับเจ้าอาวาสบอกว่า
หลังจากนำตะเคียนขึ้นมาที่จุดก่อสร้างท่านก็เคยเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
เดินไปเดินมาเช่นเดียวกันก็เลยเป็นที่มาของการตั้งชื่อว่าเจ้าแม่
สบายทอง อืม
ท่านไปดูไม้มาก่อนแล้วก็มาคุยว่าไปเจอตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่ง
แกก็เลยเอามาด้วยทีนี้ก็วันนั้นโยมมาวันที่เอาเสาลงเนี่ย
มาต้อนรับเหมือนกับหมายความว่า รถพ่วงทุกไม้มาเอามาลง
แล้วก็เอาเครนมาเอาเครนมายกลงทีนี้เราก็จะต้อนรับ
มีพระท่านนะสวดยันโตต้อนรับมาแกมานอนที่เนี่ยสวดมนต์
แล้วก็มานอนที่นี่มานอนที่โบสถ์เนี่ย
แกว่าก็มีคนเดิน อืมจะเป็นเห็นรูปผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้
ไม่ได้ถามให้ไอ้นั่นน่ะนะแต่มีคนเดินหลายคน
เดินไปเดินมาแกว่านอนไม่หลับก็ต้องกลับขึ้นกุฏิ
นอนบนกุฏิ ทีนี้คุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านนะครับ
เป็นชาวบ้านตำบลลาดใหญ่ก็คือคุณนวรัตน์สายสาหร่าย
อายุห้าสิบสองปีบอกว่าเดิมทีเนี่ยต่อตะเคียนเจ้าแม่สบายทองเนี่ย
อยู่ด้านหลังจุดก่อสร้างกระทั่งวันหนึ่งเธอรู้สึกเหมือนว่าเจ้าแม่เนี่ย
สื่อสารบอกว่าเฮ้ยที่อยู่เนี่ยมันอึดอัดก็เลยขอย้าย
ย้ายที่อยู่ใหม่ให้หน่อยเธอก็เลยนำเรื่องราวเนี่ย
บอกเล่าให้กับเจ้าอาวาสฟังแล้วก็จัดพิธีอันเชิญ
แล้วย้ายต่อตะเคียนเจ้าแม่สบายทองมาไว้ที่จุดด้านหน้าจุดก่อสร้างโบสถ์ตรงนี้แหละค่ะ
ว่า อืม มันแบบ เคิ้มอะเออแล้ว เหมือนกับมีเสียงคนมาบอกว่าเออ
แม่อยู่ตรงนั้นแม่อึดอัดนะคนมากันเยอะที่มันแบบไปที่รับอะไรอย่างนี้
คืออยากจะย้ายมาอยู่ตรงที่โล่งหน่อยอืมคือน้องสะพ้ายอะ
เขาก็จะมาดูเขาจะเห็นเลขที่ต่อแม่อืม แล้วเขาก็ไปบอกเออ
บอกพี่บอกน้องอย่างเงี้ยก็ซื้อตามตามกันแต่ว่าเออไม่ได้ถูกมากมายอืม
แต่ว่าก็ถูกกันหลายคน
ถามอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมเป็นการยืนยันความขลังของเจ้าแม่นี่นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับที่ตั้งของเจ้าแม่ชื่อว่าคุณบุภา
ลิ้มทรัพย์อนานต์อายุห้าสิบสี่ปีคุณบุภาบอกว่าตั้งแต่ นำเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเนี่ย
ปรากฏว่าก็เกิดแต่เรื่องดีสิ่งดีคนมากลับไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันเยอะ
พอมาเยอะประสบความสำเร็จไงก็ต้องกลับมาแก้บนค่ะ
พอแก้บนเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมค่ะก็ขอกันต่อเลยค่ะ
อ่าเนี่ยแบบนี้เห็นไหมนี่คุณ คุณผู้ชมฟังเสียงคุณบุภาหน่อยนะคะ
รอบแรกมาถูกทั้งสองไอ้นี่เลย สี่หกกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งอะไรเนี่ย
เขาก็โดนกันอันนี้มันมาจากต้นเขาเลยต้นแม่เขาเลย
ก่อนจะหวยออกอะเขาก็จะมีคนมาขอหวย วันที่สิบหกใครถูกใครก็มาแก้บนกันอะไรกัน
มาลำแก้บนกันมั่งซื้อชุดมาให้กันมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรงนี้ขอก็ไม่ได้ เราขอไม่ได้หรือว่าเราไม่ไม่มีดวงก็เราก็ไม่รู้นะ
แต่เขาถูกกันเยอะอะครั้งแรกมรรคทายกที่เนี่ยเขาก็ถูกกัน
พอตอนเย็นเขาก็มาจุดประทัดกัน
นายสมหวังวงจวงค่ะอีกคนหนึ่งที่เราไปคุยด้วย
เป็นคนขายลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมเล่าบอกว่าตั้งแต่มีเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย
มาอยู่ที่วัดช่วงวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าก่อนเลขจะออกเนี่ยเย็นเย็นเนี่ย
คนจะมาที่วัดเนี่ยกันเยอะเลยทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ขายลอตเตอรี่ดีขึ้น
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณสมหวังเล่าบอกว่าตอตะเคียนที่วางอยู่เนี่ย
สองต่อจู่จู่แตกยอดใหม่ขึ้นมาสามยอดคนก็เลยตีเป็นเลขสองสามสามสอง
รับทรัพย์ไปสิคะรออะไรเพราะงวดนั้นออกเลขท้ายสองตัวสามสองใช่ไหม
เลขที่ช่องเราด้วยคุณผู้ชมขอกันแล้วค่ะ
เจ้าแม่สบายทองถ้างวดนี้ลูกได้ลูกโดนลูกจะไปแก้บนให้แม่นะ
ฝากนักข่าวนะตามตามต่อนะครับประเด็นนี้น่าสนใจมากนะฮะ
ตามต่อกับเจ้าแม่สบายทองค่ะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวจะมาดูเรื่องนี้กันต่อ
ไปเลยไหมไปเองเลยไหม อยากไปทุกที่อยากไปที่นี่เหมือนกัน
ไปทุกที่ เออโอเคครับ